เรื่องนี้บ้างเรื่องของคนไปเก็บเห็ดแล้วหายไปอีกแล้ว
อันนี้เป็นคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีก็เข้าป่าไปเก็บเห็ดเนี่ยค่ะ
แล้วปรากฏว่าหายไปสองวันแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมกันตามหานะคะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีหญิงวัยหกสิบเจ็ดปีชื่อนางรัศมี
วุฒิเฟยหายตัวไปหลังจากที่เข้าป่าไปหาของป่าไปหาเห็ดในพื้นที่ป่าในอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตั้งแต่สี่สิงหาคมแล้ว ล่าสุดช่วงเช้าวันนี้นายชลิตทิพย์คำในอำเภอแม่ออนระดมเจ้าหน้าที่มาเยอะเลยค่ะ
หลายภาคส่วนประชาชนในพื้นที่ก็มาช่วยกันปูพรมค้นหาน่ะ
ยายรัศมี ซึ่งตอนนี้ยังไม่พบนะคะ ทางอำเภอก็ตั้งศูนย์บัญชาการค้นหาคนหาย
บริเวณทางเข้าโครงการตามพระราชดำริบ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนเอาไว้ด้วย
ซึ่งคนในพื้นที่ให้ข้อมูลว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยคือเห็ดมันออกเยอะไง
ชาวบ้านเขาก็เลยนิยมเข้าป่าไปหาเห็ด
ซึ่งในพื้นที่นี้บริเวณมันกว้างใหญ่นะคะ

ก็อาจจะทำให้เกิดการพัดหลงได้ง่าย
ส่วนความคืบหน้าในการค้นหายายรัศมีเนี่ย
เดี๋ยวนายอำเภอเขาก็จะชี้แจงต่อไปนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงซ้ำๆซ้ำๆซ้ำ

เพราะว่าแต่ละครั้งที่มีคนหายก็คือ
โอ้โหต้องระดมสรรพกำลังในการค้นหากันเยอะเลยนะคะ
แล้วก็เข้าไปหลงอยู่ในนั้นน่ะนะคะ
ขอให้เจอตัวโดยเร็วก็แล้วกันค่ะ